ไปดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะอู่ซ่อมรถที่ชนบุรี
คุณผู้ชมจำได้ไหมคุณนัทพงศ์จำได้ไหม
เรื่องนี้เคยเป็นประเด็นกันมาก่อนหน้านี้เนื่องจากว่าอู่เนี้ย
มีรถดองอยู่หลายคันมากเลยก็คือเป็นรถของลูกค้า
ที่รับซ่อมแต่ว่าไม่ทำอะไรเลย เบิกล่วงหน้าเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะแล้ว ปรากฏว่ามีผู้เสียหายเยอะมาก อ่า ครับ
เขาก็มีการไปแจ้งความล่าสุดวันนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจออกหมายจับเจ้าของอู่ซ่อมรถแล้วค่ะฐานลักทรัพย์และรับของโจร
เพราะว่าไม่ยอมเข้าพบพนักงานสอบสวนค่ะ ผู้สื่อข่าวกลับไปดูที่อู่นี้อีกครั้งหนึ่ง
จากเมื่อก่อนมีรถหลายคันมากเลยตอนนี้ล่าสุดมีซากรถเหลืออยู่คันเดียวใช่
นี่คือความคืบหน้าหลังจากที่โลกออนไลน์มีการแชร์โพสต์นี้นะคะ
เป็นการแฉอู่ซ่อมรถชื่อดังที่ชนบุรีเขาเรียกว่าซ่อมรถทิพย์อะค่ะ
คือไม่ได้ซ่อมจริงแต่เอารถของลูกค้าเนี่ยไปดองจนเสียหายเป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะ
เมื่อวานนี้ คือเรื่องของเรื่องคือเมื่อวานเนี่ยผู้เสียหายกว่า สามสิบ คนนะคะ
นำรถส่วนตัวที่ไปซ่อมกับอู่ดังกล่าวไปที่สภ.เมืองชลบุรีไปแจ้งความ
เอาผิดหลายข้อหาเลยบางรายเนี่ยเขาบอกว่าถูกเจ้าของอู่โทรศัพท์ข่มขู่ด้วย
เนี่ยค่ะก็เลยเป็นที่มานะคะล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปที่อู่อีกครั้งหนึ่ง
เงียบเหงาค่ะที่อู่เงียบเหงามีซากรถแค่หนึ่งคัน
ชาวบ้านบอกว่ารถที่หายไปส่วนใหญ่เป็นของผู้เสียหาย
ซึ่งมาเอารถหรืออะไรออกไปเองเจ้าของอู่เนี่ยก็ยังไม่เจอตัวนะคะ
ผู้เสียหายยืนยันบอกว่าเจ้าของอู่ไม่มีท่าทีแสดงความรับผิดชอบ
และท้าทายด้วยว่าถ้าหากอยากได้ค่าเสียหายก็ให้ไปฟ้องเอาค่ะ
เพราะว่ายังไงดูแล้วอะไหล่มันก็ไม่น่าจะได้ค่ะมันบ่ายเบี่ยงมา
หลายรอบแล้วอะ ก็เลย ใช่ อยากให้ตำรวจนี่ตามจับกลุ่มมา ใช่ค่ะ เห็นบอกล่าสุดมีคลิปท้าทายด้วย ท้าทาย ใช่ใช่ค่ะ
ยังไงครับประมาณไหน คุณเรื่องเยอะ เออ คุณอยากได้คุณก็ไปแจ้งความเอาไปดำเนินคดีเอา
ก็ไปดำเนินการเอาอะไรประมาณนี้ ใช่แล้วไม่ได้โดนแค่คนเดียวนะคะเนี่ยโดนกันหมดเลย บอกคุณเรื่องเยอะคุณเนี่ยมันเรื่องเยอะอยากได้คุณก็ไปแจ้งความเอาเลยไปฟ้องเอาเลยถ้าคุณอยากได้แต่มันเป็นของของเราอะเราก็ต้องอยากได้คืนอยู่แล้ว ใช่ค่ะ โดนกันหมดเลย
นักงานสอบสวนตอนนี้เตรียมยื่นขอหมายจับเจ้าของอู่ฐานลักทรัพย์และรับของโจรนะคะ
ซึ่งเป็นความผิดในคดีอาญาส่วนคดีทางแพ่งถึงแม้ว่ามีขั้นตอนเจรจากลายเกลี่ย
แต่เจ้าของอู่ก็ไม่ปรากฏตัวติดต่อก็ไม่ได้นะคะ
คดีอาญาอยู่ระหว่างสอบสวนผู้เสียหายแยกเป็นรายบุคคล
เนื่องจากพฤติการทางคดีเป็นความผิดต่างกรรมต่างวาระค่ะ